นี่น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น้องรู้สึกว่า
โอ้โหอยู่วงการมาไม่มีอะไรสั่นสะเทือนใจดิฉันได้เท่าเรื่องนี้เลย

จำได้ว่าฮะ คือพนักงานแบบ ดังมาก

ในแบงค์อะแล้วพนักงานมองหน้าแบบอะไรแล้ว
อะไรยังไงทำไมอะได้ยังไงอะได้เหรอได้ไง
จำไม่ได้ว่าถามอะไรไปเยอะมากเสร็จแล้วแบบสักพักน้ำตาไหลเอง
เฮียก็วางหูไปแล้วแบบสับสนมากงงมากว่า
อยู่วงการมาสามสิบกว่าปีมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอ?

หืม มีอย่างนี้ด้วยเหรอมีมีจริงๆเหรอ
รู้สึกแบบสะเทือนขวัญมาก สำหรับเรา อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอะโหทำงานกันแทบตาย

มากอะจำได้ว่าโอ้โหแบบแทบระเบิดอะ
วันนี้ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้จริงๆว่ามันโดนแบนเพราะอะไรใช่ไหมครับ

ไม่มีอะไรเลยบู๊อย่างเดียวเลย มันก็

เขาก็เป็น ห่วงเป็น ห่วงไปเองใช่ไหมก็คือเรื่องมันก็
ไม่ทราบเหมือนกันใครห่วง ก็ เออนั่นสิ

ก็คือจริงบอกจริงว่าไม่รู้เหตุผล
แล้วมันก็ต้องมันก็จบด้วยการแบบเออไม่ไม่รู้เหตุผลไป
จำได้ว่าตอนนั้นแบบแทบระเบิดอะแล้ว
พี่นกชายแหละเป็นคนที่แบบใจเย็นนกใจเย็น

เขาเป็นคนบอกให้เราใจเย็นแบบอย่าเขียนอะไรนะอย่านู่นอย่านี่อะไรอย่างนี้
แต่พอปอบเราเสร็จตัวเองก็ลงเอง อันนี้เป็น
ลงซะเองอะไรเงี้ยก็ก็น่ะ
อันนั้นเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่นุกบอก
พี่พี่นกชายลงขอบคุณนกในไอจี
อยู่ก็แบบขอบคุณนะครับ
เราก็รู้แล้วขอบคุณที่แบบเธอสงบ
เธอไม่โวยวายเธอไม่ทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปกว่านี้
อะไรเงี้ยเราก็เออเข้าใจได้เลย
แต่มันก็ เป็นอะไรที่ที่ ที่ทำให้เราไม่ประมาทนะคะ นกว่าครับ
ทำให้เราไม่ประมาทด้วย แล้วก็ทำให้เราแบบคิดอะไรหลาย ๆ อย่างว่า
อะไร ควรทำไม่ควรทำน่าจะทำ หรือ ไม่น่าทำ

คำตอบอะไรหลายอย่างแบบเกิดขึ้นใน ระหว่างการทำงานตรงนั้นครับ
ซึ่งซึ่งว่าเออมันก็ดีทำให้เราแบบโตขึ้นด้วย
แล้วในฐานะที่แบบเออเริ่มเข้ามาทำเบื้องหลัง
มันก็ทำให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างว่า มันมีอะไรอีกมากนะ
ที่ที่สำหรับคนทำงานวงการเนี่ยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ย

ค่ะ อืม นึกว่าค่านิยมมันก็ยังเหมือนเดิมอะ อืม
สมมุติว่าถ้าถ้า ถ้าเป็นคนทำเบื้องหลังอย่างเนี่ยเป็นผู้จัดบ้างแล้ว
ก็จะรู้สึกว่า เออไอ้แบบละครก็ต้องแบบนี้

เรื่องมันต้องไม่ไปไหนมากนักหรืออะไรอย่างนี้

เหมือนเวลาตอนที่เราเป็นนักแสดงก็จะได้บทประมาณอย่างนี้

ความที่แบบ การเล่าเรื่องของเรา

ทำให้นักแสดงอะมันก็ไม่ไม่ไปไหนเหมือนกัน

คนนี้แบบเล่นแบบอัตโนมัติมากเลยอะ

อะไรเงี้ยเพราะว่า ก็บทคุณมันเหมือนเดิมไง อืมอืม

ตรงเนี้ยค่านิยมตรงเนี้ยมันยังไม่เปลี่ยน

ผมดูซีรีส์เกาหลีใน Netflix พี่นกมัน
มันซับซ้อนซ่อนเงินมันสนุกมาก

ใช่อะ ซึ่งแต่จริงๆแล้วอะถ้าลึกๆดูอะทำไม
มันแบบพื้นฐานเรามากเลยนะ
เหมือนที่เราดูที่เราเรียกละครน้ำเน่าของเราเนี่ย

นักแสดงเขาเป็นตัวละครแล้วเขาเล่นเขายอมเป็นตัวละครทุกอย่าง

นั่นอะตรงนั้นอะที่มันทำให้ทุกอย่างมันส่งกันอะมัน
มันคือความเชื่อสุดท้ายแล้วมันคือความเชื่อ
แต่พัฒนาการของไทยในรูปแบบนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันไม่ไปไหน

เพราะว่าเราอยากจะทำแบบนี้ให้คนดู
คือก็ต้องต้องคนละครึ่งทาง
คนดูแสดงว่าคนดูก็ยังชอบแบบนี้ ด้วย เออนะ

พอฉีกแล้วมันก็มีไงคือฉีกแล้วเจ๊งไง
ฉีกแล้วมันมีคนดูไงฉีกแล้วไม่มีเรตติ้ง
ก็ไม่กล้าทำแล้ว สุดท้ายก็ต้องอะอะอะทำอย่างที่เขาบอกให้ทำ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบเสียดายอะ
แบบเฮ้ยเราเราต้องตรงเนี้ยเราควรจะไปไหนได้แล้วอะไรเงี้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป